นึกถึงเมนูสุดอร่อยอีกเมนูหนึ่งที่เราถามคุณผู้ชมเกี่ยวกับไก่ย่างนี่แหละ
ไก่ย่างมีหลายที่อย่างที่งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็มีไก่ย่างมาขายเหมือนกัน

เอ้าก็ชิมไปแล้วถึงรู้ว่าไม่อร่อย
จะให้รู้ได้ไงถ้ายังไม่ชิม
ก็บอกเลยว่าร้านนี้ไม่มีใครเอาไม้มาคืนหรอก

บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าร้านนี้นะชื่อว่าร้านไก่ย่างสำริท
โลแกนอร่อยสุดขีดน้ำซอสลาวาช่ำ
จ้า น้ำซอสเขาดีจริง ถูกนะเขาทุบให้มันฉ่ำแล้วก็เอาไปย่าง
แล้วก็มาชุบอีกแล้วก็วางขายเรียงรายแบบนี้คุณผู้ชม
เขาขายอยู่ที่งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เพชรบูรณ์
จัดช่วงวันที่สิบถึงสิบเก้าตุลาคมวันนี้ยังทันไหม
แล้วดูเขา เรียงแถวเป็นแนวเลยค่ะคุณค่ะ
แล้วมีหลายส่วนนะมีตูดไก่มีอกมีปีก
คุณผู้ชมชอบแบบไหนคุณลงส่งไลน์มา
คอมเมนต์มาในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวได้เลย ครับ
เขาบอกอย่างนี้ว่าจริงแล้วนะไอ้ไก่ย่างก็กลิ่นเนี่ยหอม
หอมเตะจมูกอยู่แล้วแต่ไอ้ที่สะดุดหูเนี่ยก็คือ
เสียงแม่ค้านี่แหละค่ะคุณจริง
เรียกร้องลูกค้าให้แวะเวียนกันโอ้โหเรียกว่าเป็นที่ประทับอกประทับใจ
ส่วนราคาขายก็ดีดีค่ะคุณ
ซอสเกาหลีชิ้นละสิบบาทเท่านั้น
ส่วนไก่ย่างเริ่มต้นไม้ละยี่สิบบาทก็มีหลายส่วนให้เลือกกัน ครับ
ไม่ใช่แค่ไก่ด้วยนะหมูอบน้ำผึ้งสูตรเด็ดเขาก็มี
มีหมูด้วยเหรอแบ่งขายเป็นขีดขีดละสี่สิบห้าบาท

แสงสุขบุญสองสามีภรรยานี่แหละนี่ให้
สัมภาษณ์กับพี่นักข่าววางมือจากหน้าเตาหน่อยนะ
ในคอพี่อะนะ เออไม่หนักคอแล้วพี่

พี่เขาบอกว่าขายไก่มากว่าสามสิบปีแล้วนะ
สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรมาเรื่อย
แล้วมักจะไปขายตามตลาดนัดหมู่บ้าน
ส่วนน้ำราดเนี่ยเขาต้องปรุงรสให้พร้อมเสร็จสับก่อน
ก่อนที่จะไปตั้งขายแล้วก็เตรียมไปพร้อมให้ให้มากพอ

ลูกค้าเนี่ยรอกินแล้วชอบตรงความฉ่ำของเขานี่แหละ
เขาก็เลยตั้งโซโลแกนว่าน้ำซอสลาวาชำนะคะว่า

โอ้นี่ยักษ์ไหล่ด้วยนะสามสี่หมื่นเท่านั้น
ไปไปไป ไปไหน

ว่าไปกินก็พอจะต้องไปขายเลยเหรอ?
บอกเลยว่ารายได้ดีเพราะเขาตั้งใจทำพิถีพิถันนะคะ

ใครที่ชอบไก่ย่างแบบชำต้องร้านนี้แหละครับ